เมื่อช่างได้เตรียมพื้นผิวของพระพุทธรูปได้สมบูรณ์แล้วก็ถึงขั้นตอนของการรองพื้นด้วยรัก
ซึ่งรักจะมีลักษณะเป็นยางสีดำจากธรรมชาติเป็นเสมือนตัวเชื่อมประสานระหว่างเนื้อพระพุทธรูปกับทองคำเปลว
เมื่อช่างนำรักมาใช้รองพื้นซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการลงรักปิดทองคำเปลว
ช่างจะต้องมีความชำนาญและใส่ใจในรายละเอียดต้องคำนึงถึงการทารักรองพื้นให้มีความสม่ำเสมอตลอดทั่วทั้งองค์พระพุทธรูป
ซึ่งจะช่วยให้การปิดทองได้ผิวที่เนียนเรียบและสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน